เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะเป็นข่าวของหนุ่มเจมส์มานั่นเองนะคะ
สงสัยช่วงนี้จะถูกกับอะไรที่มาเป็นคู่มาเป็นแฝด
ละครตอนนี้ก็กำลังดังเลยทีเดียวนะคะสำหรับกลิ่นกาสลองนั่นเอง
แต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นงานบวงสวงละครเรื่องสองเสน่หางานนี้ก็ฝาแฝดเหมือนกันนะคะ
พระเอกกำลังฮอตขึ้นหิ้งแบบนี้พูดถึงกระแสละครคู่กับยายาก่อนดีกว่า
อย่างที่บอกไปเนาะสาวชาวเหนือเนาะกำลังอินจัดกันเลยค่ะ
ยาย่าเล่นเป็นฝาแฝดกันนะคะก็นั่นแหละค่ะ
ในเรื่องนะคะพระเอกเนี่ยยังไม่เดาไม่ออกสักทียังไม่รู้สักทีว่าคนที่เขาชอบที่เขารักเนี่ยมันผิด
ฟ้าผิดตัวกันอยู่นะฮะก็เลยโดนด่ากันไปบอกว่าไอ้โง่

ทำไมจำไม่ได้สักทีว่าใครเป็นใครกันแน่นะคะ
เจออย่างนี้ไอ้หมอจะว่าจะได้ไปฟังจ้า
แต่ผมอยากจะบอกว่าจริงคือเราลองคิดว่าเราเพิ่งปิ๊งใครแรกครับ
แล้วเราไปเจอคนคนนั้นผ่านไปอีกห้านาที

เพราะฉะนั้นหมอสับไม่ได้โง่ครับไม่ได้โง่ครับไม่ได้โง่ครับแค่ยังไม่รู้ครับผม

ถ้าเข้าไปในทีวีได้ฉันจะเข้าไปบอกว่าคนละคนกัน
อย่างง่าวจะบอกเลย เอออย่างง่าวหมอ